ดูกันต่อดีกว่านะคะกับพระเอกคนนี้นะคะ
เห็นเขาชวนเพื่อนพ้องมาเต้นกันโอ้โหสนั่นเลยค่ะ
จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
หลังมาติ๊กต๊อกเป็นเหตุ

ความน่ารักก็มา ความหาก็เมียค่ะ
ช่วงนี้เชิญอินเดียกำลังฮิตก็เลยชวนเพื่อนมาเต้น
แข่งความพริ้วของบ้านเอวสักหน่อย
ความพร้อมอย่าถามหาความฮาอย่างเดียวเลยจ้า
โอ้ยพ่อคุณเอวดียกแก๊ง
เอฟซีใครก็ดูเอาเถอะค่ะ
พี่ป๋องผู้ไม่เคยทันเพื่อน

หรือจะเป็นน้องมิกเอลไว

แต่ที่ต้องยกให้ก็เพราะปราบยุทธพิชัยนี่แหละค่ะ
รุ่นใหญ่มากประสบการณ์แอบซ้อมมาก็ไม่บอกอะ

ค่ะ
อะ